ความคืบหน้าเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตาก คนร้ายสี่คนนะมีปืนด้วยนะครับ ค่ะ
บุกไปปล้นร้านทองแต่เจ้าของร้านเนี่ยเอาปืนลูกซองยิงสวนใส่
โดนเข้าไปเนี่ยสาหัสไปคนนึงนะฮะ แล้วก็หนีไปได้สองเดี๋ยวไปดูวินาทีชีวิต ค่ะ

วินาทีกำลังจึงกล้าด์
นี่ฮะโดนยิงล้มอยู่กลางถนนคนหนึ่งนะครับนี่เป็นตอนที่คนร้ายเข้ามาครับ
ยิงปืนใส่กระจกหน้าร้านนัดหนึ่ง แล้วถีบประตูเข้ามาที่เหลือนี่แยกย้ายกันทำหน้าที่นะฮะ
คือดูจากพฤติกรรมของคนร้ายแล้วนี่เตรียมการมาอย่างดีนะครับ ค่ะ
มีคนหนึ่งตะโกนบอกพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านที่อยู่ข้างนอกบอกให้หมอบลงหมอบลงแล้วเอาปืนไปขู่เขาเห็นไหม
นี่คนนี้เอาเครื่องเจียเนี่ยมาตัดเหล็ก นี่แต่ว่าถูกยิงสวนใส่พากันวิ่งหนี คือเอามาจากบ้านเลยนะ
คนหนึ่งลื่นนะฮะอีกสองคนขึ้นรถจักรยานยนต์หนีไปได้อีกคนนึงวิ่งหนีไปและคนนี้ครับ
สตาร์ทเครื่องรถจักรยานยนต์ยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะฮะตัดสินใจจะวิ่งหนี
โดนยิงล้มคว่ำอยู่ตรงนั้นนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนที่เจ้าของร้านจะหยิบปืนลูกซองมายิงใส่คนร้ายเนี่ย
ได้ยินเสียงของเจ้าของร้านบอกภรรยาให้หนีนะฮะนี่ครับคนร้ายขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน
มาด้วยกันสองคันสี่คนนะครับ นี่คือตอนมานะฮะ ที่เราไปไล่กล้องวงจรปิดมา
นาฬิกาห้าสิบห้านาทีนี่คนร้ายสองคน
จักรยานยนต์เหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ
แล้วก็ใส่หมวกใส่แมส นะใส่เสื้อคลุม
จะเห็นว่าทุกคนใส่ถุงมือนะฮะ
คงเตรียมการมาอย่างดีไม่ให้มีลายนิ้วมือเลยอะ
นี่ท่านผู้ชมดูผู้หญิงชุดขาวคนนี้เอาไว้ก่อนนะครับ
นี่พนักงานของร้านทองนะเธอบอกรอดตายไป
เฉียดฉิวเหมือนกันเดินสวนกับคนร้าย
อันนี้มุมในร้านนะฮะที่คนร้ายจอดรถ
แล้วก็บุกเข้ามา โดยมีคนนึงเนี่ย
ที่ใช้ปืนเนี่ยยิงใส่กระจกหน้าร้านแล้วก็ถีบพัง
เข้ามาก่อน คือปืนที่หยิบออกมาแล้วเอามาใช้เนี่ย
หยิบมาจากกระเป๋าที่วางไว้ตรงกลางเบาะรถนะฮะ
กระบอกเก็บเสียงด้วยนะครับ
เออคือนี่เตรียมการมาทุกอย่างเป็นอย่างดี
แล้วอาวงอาวุธนี่ซื้อมาจากไหนถูกกฎหมายหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
เจ้าของร้านนี่ในกล้องวงจรปิดในร้านนะฮะตะโกนเลย

บอกให้หนีเลยให้ภรรยาหนีแล้วก็ไปหยิบปืนมา
เจี๊ยบบอกเจี๊ยบหนีเร็ว
นี่ฮะ ตามมาด้วยเสียงปืนจากคนร้ายหนึ่งนัด
แล้วก็พยายามที่จะเอาเครื่องเจียเนี่ยมาตัด เหล็กกั้นตรงกระจกตู้ทอง
แต่เจ้าของร้านไปหยิบปืนลูกซองมายิงสวนใส่ก่อน
โอ้โหท่านผู้ชมครับ คือถ้านับเวลาจากที่กลุ่มคนร้ายเข้ามา
แล้วยิงปืนนัดแรกที่กระจกหน้าร้านเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยเรานับเวลาให้นะฮะ

หลังจากที่เข้ามาได้ คนหนึ่งตะโกนบอกคนข้างนอกบอกให้หมอบ
เห็นไหมแล้วนี่ทำมือด้วยบอกหมอบลงหมอบลงหมอบลง
อีกคนนี้เอาเอาเครื่องเจียนี่มาจะตัดเหล็ก
โอ้โหแต่มันมันต้องใช้เวลาในการตัดฮะ
แต่เจ้าของร้านยิงสวนใส่มาก่อน นี่ยี่สิบเก้า สามสิบวินาทีแล้วนี่ฮะ อืม
คนนี้ยังสตาร์ทเครื่องรถไม่ติดเลยนะครับ
เจ้าของร้านก็ยิงตอบโต้ออกไป จะวิ่งหนี แล้วโดนยิงเข้าไปนะฮะ
วินาทีครับถ้านับจากปืนนัดแรกของคนร้าย
จนมาถึงคนร้ายที่ วิ่งหนีไปไม่ทันแล้วก็ถูกเจ้าของร้านเนี่ยยิงใส่เข้าไป
ล้มคว่ำอยู่กลางถนนสี่สิบสองวินาที
ปืนลูกซองที่เจ้าของร้านออกมายิงเนี่ยยิงไปห้านัดนะครับ
ก่อนที่คนร้ายจะวิ่งหนีกันกระเจิงเลย
สรุปแล้วสี่คนนี้เนี่ยมีสองคนขี่จักรยานยนต์หนีไปได้นะครับ
คันที่สตาร์ทเครื่องติดแล้วก็หนีไป
นี่มุมที่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
คงได้ยินเสียงปืนแล้วล่ะนี่ก็เลย ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ช่วงจังหวะที่คนร้ายหนี
เห็นไหมยังยกปืนมายิงตอบโต้เจ้าของร้านอยู่เลย
ค่ะ สองคนขี่จักรยานยนต์หนีไปได้นะครับอีกคนนึงที่ใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีเขียว
นู่นวิ่งไปนู่นฮะ วิ่งไป อ๋อ คือ แบบทิ้งเพื่อนเลยอะ
เพราะเพื่อนอีกคนนึงอะสตาร์ทเครื่องรถจักรยานยนต์ไม่ติด ค่ะ
อีกสองคนขึ้นจักรยานยนต์หนีไปแล้ว ส่วนคนนี้คือวิ่งก่อนไม่รอใครแล้วทั้งนั้น
วิ่งเลยฮะ ส่วนอีกคนนึงคนร้ายเสื้อแขนยาวสีเขียวขี้ม้า
ที่สตาร์ทเครื่องรถจักรยานยนต์ไม่ติดสักที แล้วตัดสินใจทิ้งรถจะวิ่งหนี
ก็อย่างที่ท่านเห็นถูกกระสุนปืนของเจ้าของร้าน
กระสุนนี่พุ่งเข้าใส่หน้าท้องนะครับ นอนล้มฟุบอยู่ถนนหน้าร้านทอง
บาดเจ็บสาหัส โอ้โหนี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
เท่ากับว่าหนีไปได้สามแล้วก็บาดเจ็บถูกยิงล้มฟุบตรงนี้หนึ่ง
เราได้ภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่จะเห็นวินาทีเกิดเหตุตรงนี้เลยนะฮะ ค่ะอุ้ยนี่เห็นชัดเลยมุมเนี้ย
ที่คนร้ายวิ่งหนีกระสุนปืนของเจ้าของร้านอะนี่สองคนนี้ไปได้
เพื่อนอีกคนวิ่งคนนี้นี่ แต่คนนี้ที่ว่าจะวิ่งหนีเพราะว่าสตาร์ทเครื่องรถจักรยานยนต์ไม่ติด
โอ้โหกล้องหน้ารถคันนี้นี่พอดีเป๊ะเลย แล้วเห็นทุกอย่างเลยค่ะ นิ่งไปเลยอะ
เดี๋ยวดูอีกทีนะคือตอนที่เจ้าของร้านเนี่ย เอาปืนลูกซองมายิงใส่คนร้าย
วิ่งกระเจิงเลยค่ะ ไอ้คนนี้นี่แบบเห็นไหม ไม่รู้จะไปทางไหนดี
คนนี้เอารถมาได้แล้ว เพื่อนกระโดดขึ้นไปคนนึง
ไปกันสองคนอีกคนนึงวิ่งหนีไปนู่นก่อนแล้วแล้วก็คนนี้วิ่งตามมาตอนหลัง
ท่านผู้ชมครับตำรวจก็มาตรวจสอบนะฮะ พื้นที่เกิดเหตุ
ห้างทองเยาวราชหน้าโรงเรียนตากพิทยาคม กระจกหน้าร้านก็แตกละเอียด
แล้วก็มีจักรยานยนต์ของคนร้ายล้มคว่ำอยู่คันหนึ่ง
ชาวบ้านก็แตกตื่นกันหมด ส่วนคนร้ายที่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
นี่ฮะล้มฟุบอยู่ตรงนี้ เลือดไหลนองไปหมด
ตรวจสอบแล้วเนี่ยนะฮะตอนหลังเนี่ยพบว่าชื่อนายวิชัยแซ่ว่างอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ทางกู้ภัยก็มาช่วยปั๊มหัวใจนะฮะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดทางหมอเนี่ยช่วยผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกแล้วนะครับ
คนร้ายเสียเลือดมากกระสุนเข้าช่องท้องพอดี
ก็ต้องช่วยกันนะครับ ตามหลักมนุษยธรรม
เรื่องคดีก็เดี๋ยวหายเจ็บก็ถูกอายัดดำเนินคดีกันต่อไป
ขณะเดียวกันทางเจ้าของร้านนะครับ ที่คว้าปืนลูกซองมายิงใส่คนร้าย
ครับคุณพิสิทธิ์คุณพิสิทธิ์ระพิษพันธ์อายุสี่สิบหกปี

เห็นคนร้ายเดินเข้ามาก็รู้แล้วว่าคนร้ายนะตะโกนบอกให้ภรรยาเนี่ยหนีก่อนเลย
แล้วก็ไปหยิบปืนลูกซองมายิงตอบโต้คนร้ายออกไป
แล้วประตูเนี่ยเป็นประตูล็อกอัตโนมัติมันล็อกอยู่เขาคงยิงแล้วพังเข้าไป
เพราะตอนนั้นเพราะว่าตอนนั้นผมอยู่ข้างหลังแล้วคือคนร้ายยิงเข้าไปข้างใน
ใช่ครับยิงเข้ามาจากนั้นผมก็เลยเข้าไปหยิบปืนลูกซองหลังร้านมา
ก็ได้ยินเสียงเจียผมก็เลยเอาปืนลูกซองมาแล้วก็เห็นเขากำลังเจียอยู่แล้วก็มีปืน
ผมก็เลย ยิงเปิดทางออกมาครับนัดหนึ่งก่อน
โอ้โห ทั้งอุกอาจแล้วก็ระทึกจริงๆนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ปืนของเจ้าของร้านนะครับ ปืนลูกซองที่ใช้ยิงตอบโต้คนร้าย ค่ะ
ยิงใส่ไปห้านัดโดนคนร้ายไปนัดหนึ่ง

ตอนเกิดเหตุเอาเดี๋ยวขอดูกล้องวงจรปิด
ช่วงที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
แล้วจะเห็นผู้หญิงชุดขาวใส่ชุดสีขาวอะครับ
ที่คนร้ายขี่จักรยานยนต์มาสองคันดูนะฮะ
นี่มาแล้วสองคันสี่คนนะ
แล้วมีผู้หญิงชุดขาว เดี๋ยวอีกสักครู่จะเดินมา
คนร้ายมาถึงยังไม่ทันจะบุกเข้าไปทันทีนะครับ
อ่าก็เนี่ยมาดูลาดเหลานี่
นี่คือพนักงานของร้านทองที่เกิดเหตุนั่นแหละ ค่ะ
เธอเดินออกมาจากซอยที่คนร้ายเนี่ยขี่รถออกมา
นี่ระยะใกล้มากนะคะเนี่ย คือเธอเดินออกเป็นเป็นช่วงพักเที่ยงไง
อ๋อแล้วเดินแบบ คงจะไปทานโค้งทานข้าวเดินออกมาจากซอย
เพื่อจะกลับมาทำงานที่ร้าน ค่ะ
ยังไม่ทันได้เข้าร้าน คนร้ายเนี่ย บุกเข้าไปถึงหน้าร้าน
แล้วก็ยิงใส่ประตูร้านแล้วก็ถีบประตูเข้าไปก่อน ค่ะ
เธอบอกโอ้โห นี่โชคดีมากแทบจะรอดตายหวุดหวิดเหมือนกัน
นาทีชีวิตเหมือนกันนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าอยู่ที่ร้านเนี่ย
ไม่รู้จะโดนลูกกระสงกระสุนลูกหลงอะไรด้วยหรือเปล่า
ตอนเดินมาเขาอยู่ตรงไหน ตอนเดินมาเขาขี่มาแล้วก็มาจอด
แล้วหนูก็เดินมาประมาณนี้แล้วหนูก็เห็นว่ามันใส่ถุงถุงมือกันมามันเริ่มไม่ใช่
แล้วหนูกำลังเนี่ยหัวกำลังจะเลี้ยวแม่หนูก็เห็นมือมันหยิบ
ในกระเป๋าขึ้นมาแล้วคราวนี้พอนี้มันก็ยื่นปืน
หนูก็เริ่มเดินฉีกออกไปข้างหน้าเลยเพราะหนูว่าเห็นปืนแล้วมันไม่ใช่มันก็ยิง วิ่ง แล้ว
เสี้ยวเดียวหนูจะเดินเข้าไปอยู่แล้วอะ
งั้นอาจจะโดนลูกหลงนะ ส่วนคนร้ายที่หนีไปสามคนนะครับ
คุณผู้ชมครับมีคนหนึ่งที่วิ่งหนีไปนะฮะ ที่ออกจากร้านมาเนี่ย
ตอนวิ่งหนีกระสุนปืนของเจ้าของร้านเนี่ยหนีมาอยู่ที่พงหญ้าตรงนี้นะฮะ
นี่คนนี้ดิวิ่งวิ่งวิ่งไปนี่ไปซ่อนตัวอยู่ในพงหญ้าแถวนั้น
แล้วคิดว่าจะไม่มีใครเห็นเหรออืมนี่
ตำรวจเขาก็ไล่ตามมาตามเบาะแสที่ชาวบ้านเขาชี้ให้ฮะ

มีปืนไหม ดูเฉยดูเฉย ลง ลง ลงลงฝัง.
ยิงใคร ไม่ได้ยิงครับ

เอาดีๆเขามีกล้องแล้วมึงไปยิงใคร ถุงมือ
แล้วเพื่อนมึงยิงเหรอ เพื่อนมึงใคร เพื่อนผัว
ได้ตัวหนึ่งคนตรงนี้นะครับแต่อีกสองคนที่ขี่จักรยานยนต์ไปด้วยกันเนี่ย
ยังหลบหนีได้อยู่นะฮะเดี๋ยวต้องไล่ตามต่อ
จากการตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับพบว่าคนที่จับได้ตรงพงหญ้าเนี่ย
ชื่อเต๋อนะเหมือนที่เขาบอกนั่นแหละในเต๋อแทร่เท้า

อยู่ในพื้นที่พบพระจังหวัดตากนี่แหละนะฮะแล้วก็เป็นชาวมงค์นะครับ
ซึ่งคนร้ายทั้งหมดสี่คนเนี่ยเป็นชาวมงค์เหมือนกันหมด
นี่คือเต๋อนะฮะที่หนีไปที่พงหญ้า
ทางสพเมืองตากก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
ทั้งสี่คนตอนนี้ถูกแจ้งข้อหานะครับคือ
ร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธปืนและใช้อาวุธปืน ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
เจ็บหนึ่งนะถูกอายัดตัวไว้แล้วนะครับตามจับได้อีก
อีกสองคนขี่รถหลบหนีไปนะครับทุกผู้ชมครับ
คือมันแต่ว่าร้านนี้ร้านทองร้านนี้ต้องยอมรับเลยว่าเขารัดกลุ่มมาก
พวกนี้มันคิดว่าง่ายเหรอเนี่ยเอาเอาเครื่องเจียร์มาจะตัดเหล็ก
นั่นน่ะสิค่ะคงคิดว่าเจ้าของร้านไม่ได้มีอาวุธเหมือนกันไง
กะว่าตัวเองพกปืนกันมาครบคนคนคงกลัวแหละ
ผมกะว่าถ้าตัดได้สักท่อนหนึ่งก็จะก็จะบุกเข้าไปเลย
แล้วไปกวาดทองเจอเจ้าของร้านยิงสวนใส่นะฮะ
นี่ค่ะ มาปล้นทองได้ลูกปืนกลับไปนะคะ
และจากการตรวจสอบประวัติทางคดีของกลุ่มคนร้ายนะครับ
ท่านผู้ชมครับคนร้ายที่ถูกยิงบาดเจ็บ
กับคนร้ายที่ถูกจับได้เนี่ยนะฮะ
มีหมายจับของศาลจังหวัดแม่สอดในคดีปล้นร้านทองนะฮะ

อ่า นี่เห็นไหมฮะ
คดีปล้นร้านทองชื่อร้านทองกรุงเทพ
เมื่อสิบสองกุมภาพันธ์วันนั้นได้ทองไปน้ำหนักทองคำนะครับ

แล้วหนีข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน
นี่คือวันนั้นนะฮะสิบสองพฤศจิกายนนะครับ

ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะ
ได้ทองไปหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทนะครับ

สิบสองกุมภาพันธ์นี่ฮะต้นปีนะครับ
พอได้ทองแล้วเนี่ยหนีข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะฮะ
แล้ววันนี้เนี่ยกลับมาอีกครับ
กะว่าจะกลับมาทำเหมือนเดิมอีก

ถ้าได้ทองอีกก็คงหนีไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านอีก
แต่สองคนที่หนีไปเนี่ยไม่รู้ตอนนี้ไปไหนแล้วนะ
แต่ไม่ได้ทองนะไม่ได้ทอง
นี่ฮะคดีนี้ยังเหลืออีกสองคนนะครับ

ตำรวจก็กำลังแกะรอยอยู่นะครับ
ภาพในกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
แล้วก็ประสานไปยังหน่วยงานความมั่นคงทางชายแดน
เพื่อป้องกันการหลบหนีข้ามฝั่งไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน